ไปกินนะคะตั้งแต่วันนี้ก็คือวันจันทร์อังคารเนี่ย

ประจำให้เก็บอาการยังไงเพราะผู้ชายที่จะพาเราไปชิมวันนี้เนี่ยนะ
หล่อมากนั่นก็คือขลุยวชิรกฤษหนุ่มคนนี้นี่เองนะคะ
แต่เราจะไปกินแบบการันตีความอร่อย
เพราะพี่ขลุยพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้จะพาพวกเราตามรอยอร่อยจากคอลัมน์ดังหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ที่แนะนำความอร่อยมาอย่างยาวนานกับร้านอาหารทั่วประเทศ
วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารเหนือลำแต๊ะ
ต้นตำรับบอกเลยว่าลำหนักลำมาก
จะเป็นร้านไหนที่ไหนไปดูกันค่ะ จากคอลัมน์แนะนำความอร่อย
มีเอกลักษณ์ในหน้าหนังสือพิมพ์มาอย่างยาวนาน
วันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องตามรอยมาลงจอ
เพื่อตอบรับเสียงเรียกร้องของเหล่านักชิม

อ่า ใช่แล้วครับ

สวัสดีครับ ผมขลุ่ยวัชรกฤษผู้พบสุขครับ
วันนี้ครับเราจะมาตามรอย

ถ้าเกิดเราอยากจะทานอาหารเหนือเนี่ยเราก็ต้องเลือกนิดนึง
และคุณชายตลอดชิมบอกเราครับว่า
มีร้านเด็ดร้านหนึ่งซึ่งห้ามพลาดมาก
อยู่ตรงนี้เองครับร้านม่วนใจอาหารเหนือนั่นเอง
และที่สำคัญเรานัดพี่ตายเจ้าของร้านไว้แล้วครับ

เขาบอกว่าถ้าอยากทานอาหารเหนือ

แล้วก็ที่สำคัญครับคอลัมป์คุณชายตลอดชิมเนี่ยบอกว่า
ร้านนี้ต้องมาลองใช่ไหมครับ

ผมนี่อยากรู้จริงครับว่าบรรยากาศในวันที่
คุณชายตลอดชิมมาเป็นยังไง

รู้สึกทีมงานจะมากันประมาณ สี่ห้า ท่าน มาสั่งอาหารทาน ครับ
ถ้าพอทานได้สักพักเขาก็แนะนำตัวว่า
มาจากไทยรัฐคอลัมน์คุณชายตลอดชิม

จะขอเอาไปเขียนลงคอลัมน์ได้ไหม

แล้วหลังจากที่คอลัมน์คุณชายตลอดชิมออกไปครับ

วันแรกที่หนังสือพิมพ์ลงนี่ ครับ

สอบถามพิกัดร้านแล้วก็วันนั้นร้านแน่นมากค่ะ ข้าวซอย อาหารเหนืออันดับต้นๆ ที่ผู้คนจะนึกถึง น้ำซุปที่นี่เข้มข้น
ร้านนี้ใช้เส้นข้าวซอยที่สดใหม่

แตกต่างจากบางร้านที่ใช้เส้นบะหมี่เส้นแบนแทน
ซึ่งทำให้ไม่ได้สัมผัสรสชาติแบบล้านนาแท้
เครื่องแกงเราก็ทำเองด้วยใช่ไหม
เครื่องแกงทำเองค่ะที่นี่ทำเองหมดทุกอย่าง อร่อย
มากครับได้ความเป็นข้าวซอยแท้

แล้วก็หวานนิดมันหน่อย
เนื้อเส้นเวลาเคี้ยวมันจะแบบ
มันจะเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากๆ
และเมนูขายดีอันดับหนึ่งนะครับ
ประจำร้านม่วนใจก็คือนี่ฮะ
ไส้อัวม่วนใจนั่นเองครับผม
ด้วยความพิถีพิถันในการปรุงตามสูตรดั้งเดิม
จึงมีเมนูนี้ให้เห็นเกือบทุกโต๊ะ
และสั่งไปทานที่บ้านเกือบทุกคน
พี่จะเน้นหมูเนื้อแดงทำ อืม

ซึ่งจะแห้งจะไม่มันและจะไม่เลี่ยนค่ะ
ที่สำคัญเนื้อหมูก็หอมด้วยนะครับ

กลิ่นสมุนไพรเขาแบบทานแล้วก็ขึ้นมาในจมูกเลย
ทานง่ายมากอร่อยจริง

นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอาหารอันหลากหลาย

สามารถสั่งไปทานที่บ้านกันได้ด้วยนะครับ
ใครที่อยากจะมาลองที่ร้านม่วนใจนะครับ

ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่ง
ร้านจะอยู่ตรงถนนนครราชศรีมาค่ะ

หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทาง
ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ

ช่วงเวลาวัยเด็กของผมกลับมาเพราะร้านนี้เลย

เจ๋งมากอร่อยจริงครับ
แล้ววันนี้ภารกิจตามหาอาหารเหนือ
ในเมืองกรุงของผมก็ประสบความสำเร็จ
หากคุณเป็นคนที่ชอบอาหารเหนือ

ขอแนะนำร้านนี้มวลใจอาหารเหนือ
เก็บไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
โอ้โห น่ากินทุกเมนูเลยนะคะ